คนที่ไม่ได้ไปคือคุณแซนที่ไปคือคุณปอคุณโรเบิร์ตคุณจ๊อปคุณกระติก
และอีกหนึ่งคนคือคุณโบทีเคนั่นเอง
ถามว่าสำคัญอย่างไรจะได้รู้ไงฮะว่า คนที่เข้าไปให้ปากคำเนี่ย
คุยนานแค่ไหน ถ้าคุยนานแสดงว่าเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่า ห้า ใช่ค่ะ ใช่

กระติกปโรเบิร์ตจ๊อปแล้วก็คุณโบทีเค
ใช้เวลาประมาณเจ็ดชั่วโมงก็เลยแล้วเสร็จ
คนแรกที่ออกมาคุณกระติกก่อนเลย
คุณกติกลงก่อนเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ซึ่งคุณกระติกนี่แหละเป็นคนที่ถูกจับภาพได้ว่า

หน้าตาเคร่งเครียดเลย เอามือกุมขมับเลย พอเห็นคนแอบถ่ายเท่านั้นแหละ ใช่ใช่ใช่ ค่ะ

คุณกระติกเนี่ยออกมาจากกองประคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งตอนสองทุ่มห้าสิบครับ
คนที่สองคือคุณโบทีเค คนนี้เป็นคนที่สองที่ออกมานะครับ
ห่างจากคุณกระติกเนี่ยประมาณสักสองชั่วโมง
คุณโบทีเคออกมาตอนห้าทุ่มแล้วมาพร้อมกับแฟนหนุ่มแล้วก็ทนายด้วย
ถัดจากคุณโบทีเคออกมาเป็นคุณจ๊อปออกมาตอนห้าทุ่มห้านาที
ถัดจากคุณจ๊อปเป็นคุณโรเบิร์ต ออกมาตอนห้าทุ่มสิบห้านาที
อันนี้ไม่มีการระบุเวลาที่แน่ชัดนะครับว่าคุณปอออกมาตอนไหน
ทีนี้ถามว่าประเด็นที่สอบสวนล่ะมีอะไรบ้าง
มีประเด็นใหม่ก็คือกรณีที่มีพยานมาให้ปากคำว่า
คุณโรเบิร์ตโยนแก้วไวน์หรือว่าแก้วแชมเปญเนี่ยลงแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นการโยนก่อน
หรือว่าโยนหลังจากที่คุณแตงโมตกเรือไปแล้ว
แล้วโยนไปเนี่ยโยนทำไม
ไม่รู้โยนไปทำไมนะครับเพราะว่าคุณปอก็ยอมรับเองว่า
มีการดื่มวายจริงดื่มแชมเปญจริง
ครับแล้วบนเรือก็เห็นว่ามีอยู่หกคน
ฉะนั้นก็น่าจะมีแก้วไวหรือแก้วแชมเปญหกแก้วหรือเปล่า
แต่ตอนทีมเก็บพิสูจน์หลักฐานเนี่ย

ขณะที่งานสืบสวนก็ทราบว่าชุดสืบสวน
เน้นไปที่ประเด็นลำดับช่วงเวลาการเกิดเหตุภายในเรือครับ
เขาอยากจะรู้เลยว่าตั้งแต่เรือเริ่มแล่นเข้ามา
ใกล้จุดเกิดเหตุมันกี่โมง
โดยมีการไปเปรียบเทียบกับพยาหลักฐานที่หาได้เพิ่มเติม
เป็นภาพวงจรปิดจากสถานประกอบการแห่งหนึ่ง
ไอ้เจ้าสถานประกอบการแห่งนี้เนี่ยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ครับ ซึ่งสามารถจะระบุระยะห่างของการขับเรือแต่ละครั้งได้

แล้วก็จะมีผลต่อการทำสำนวนคดีของเจ้าหน้าที่ในคดีนี้ด้วยครับ